เกาะติดกันต่อเนื่องนะครับกับภารกิจในการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่
ถ้ำหลวงฮะตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็กำลัง
แถลงอยู่พอดีนะครับแล้วก็ทีมข่าวของเราพร้อมรายงานสดแล้ว
ติดตามได้จากคุณทัศนัยโคตรทองทีมข่าวที่ถ้ำหลวงครับ

เชิญค่ะ คุณผู้ชมครับ
หลังจากเมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีการซ้อมแผน
ช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยติดถ้ำสิบสามคน
แบบเสมือนจริงครบรูปแบบช่วงที่ท่านผู้ว่าก็
ลงข่าวสรุปผลการซ้อมที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสักครู่
ไปฟังเสียงของท่านผู้ว่าช่วงนี้พร้อมกันเลยครับ เบื้องต้นแจกก่อนถ้าถ้าเป็นไปได้นะครับเรารับ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ ระดับน้ำลดลงเป็นที่น่าพอใจหมายความว่าหน่วยซิลนี่สามารถปฏิบัติงานได้โอเคเลยใช่ไหมคะ เอ่อได้ครับ ครับ เอ่อคงจะลำบากถ้าเข้าออกออกนะอันนี้แล้ว

เราจะยืนยันว่าตรงไหนเพราะอะไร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

หัวหน้าส่วนราชการในระดับจังหวัดแต่หน่วยต่างเนี่ย

ท่านจะเห็นว่าเมื่อคืนรถทางหลวงก็มาวิ่งนะครับหรือตำรวจที่มาจากภาคห้าก็มาช่วยเรา
ถึงจะเป็นผู้อำนวยการสถานการณ์ได้นะครับ
ก็ผมขอรายงานว่าอยู่ตรงนั้นก่อนเพราะว่าเราเรารับรายงานอย่างเป็นทางการนะครับ
เรายังไม่คาดการณ์หรือรายงานสิ่งที่ไม่เป็นทางการออกไปนะครับ
เรื่องปล่องครับเมื่อเช้านี้ทราบว่าลงลึกไปถึงหกสิบเมตรแล้วใช่ไหม ไม่ไม่
ไม่ยืนยันครับเพราะไม่ได้รับรายงานนะฮะ คือเมื่อวานนี้ท่าน
เมตรครับ สี่สิบเมตรฮะผมยืนยันแค่สี่สิบเมตรที่เป็นทางการครับ แต่ยังไม่ยืนยันว่าวันนี้ไปถึงหกสิบเมตรแล้ว
แล้วสี่สิบเมตรตอนนี้คือมีความคืบหน้าไงบ้างครับ
ยังไม่ได้รายงานเป็นทางการนะครับ
ซิลเมื่อเช้าก็นั่งคุยกันอยู่นะครับไม่เห็นมีอะไร
เราเราบอกว่าแผนหลักเราคือนำไปเปิดทางเข้าไปในถ้ำให้ได้แล้วออกมาปากถ้ำ
ถ้าเราเปิดน้ำได้ไม่ต้องทั้งหมดถ้ำนะแต่เพียงพอที่
มีมีการมีการซ้อมกู้ชีพที่จะพาผู้ที่หายไปออกทางอื่นไหมครับ
เพราะว่าวันนี้คือออกทางจากทางปกติใช่ไหมครับ

จะมีทางที่นำผู้สูญหาย
ออกทางอื่นที่น้องบอกนะฮะ
แผนเลือกนั้นเรายังไม่คิดครับ
เพราะว่าเราใช้วิธีถ้าเจอแผนนั้นนะฮะ

เพราะการดึงสภาพอากาศถ้าเจอฝนแล้ว
หรือเจอลมแรงมันมีความเสี่ยงสูงทั้งผู้ปฏิบัติแล้วก็ตัวน้องเขา
โดยเอาอาหารและน้ำแล้วเอาหมอลงไปอยู่กับเขาจะปลอดภัยกว่า
วันนี้ถ้าเป็นแผนนั้นเราใช้แผนนี้ครับ

ผู้ปกครองเขาก็มีจิตตอนนี้ดีขึ้นนะครับ
ท่านไปดูว่าผมไปหาเขาวันละสองครั้งนะครับ
ไปนั่งคุยกับผู้ปกครองเขาวันละสองครั้งนะฮะ
เขาขาดเตียงผมก็หาเตียงเขาขาดผ้าห่มผมก็หาผ้าห่มนะครับ
ผมรับทราบปัญหาเขาทั้งหมดนะครับ ทหารที่มาจากต่างประเทศค่ะตอนนี้เขามาดูตรงส่วนไหนช่วยเราบ้าง

เจาะหลุมใหม่ๆเราบอกว่ามีสามแล้วเพิ่มอีกหนึ่งเป็นสี่ก็มีสี่นะครับ นะครับ
อนุญาตนะฮะ

แถลงข่าวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงบราย
เหมือนจริงเต็มรูปแบบทั้งสิบสามคนเสร็จสิ้นไปเรียบร้อย
เพื่อให้รู้ว่าขั้นตอนต่างเป็นอย่างไร
รวมทั้งหลังจากซ้อมเสร็จแล้วก็พบปัญหาอุปสรรคที่มากพอสมควรครับ
ทำให้รู้ว่าต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรื่องของแผนอย่างไร
เพื่อให้รถนั้นสามารถออกจากพื้นที่ได้
เพราะว่าเมื่อสักครู่นั้นรถไม่สามารถออกไปได้
ติดรถที่จะเข้ามาในพื้นที่ทำให้เป็นอุปสรรคในการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยและตรงนี้ก็ยังคง
พบและยังไม่สามารถนำตัวทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำแห่งนี้ได้นะครับรวมทั้งเรื่องของการสูบน้ำด้วยตอนนี้ท่านยืนยันว่าหน่วยซิลนั้นยังคงไปที่ถึงแค่สามแยกแล้วยังไม่ไปถึงที่พัทยาบีชซึ่งคาดว่าจะมีทั้งที่สามคนนั้นรอความช่วยเหลืออยู่ครับ
นี่คือความคืบหน้าทั้งหมดในช่วงนี้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าขั้นตอนของการซ้อมแผนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้าง